วันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับทุกปี
เราก็จะพูดกันถึงเรื่องของบ้างไฟพญานาคที่ริมฝั่งโขงนะฮะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดน้องคายเนี่ยคือมีคนพยายามพิสูจน์มานาน
ว่าเอ๊ะตกลงเกิดจากอะไรก็หาคำตอบไม่ได้
ผมเองเนี่ยเคยไปเห็นกับตามาแล้วแล้วผมก็ไม่แสวงหาคำตอบด้วย
เพราะนั่งอยู่ดีเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนผมไปนี่เลยที่พลพิสัยหนองคายเนี่ย
มืดตุ๊บเลยนะริมฝั่งโขงนะเรานั่งอยู่แถวนั้นนะ
อยู่ดีเนี่ยขึ้นมาแบบลอยขึ้นมาไม่มีเสียงอะไรเลยนะ
ลอยแบบนิ่มขึ้นมาเป็นลูกไฟสีชมพูแล้วก็หายไปบนท้องฟ้า
หลายคนบอกว่าบางอย่างไม่จำเป็นต้องแสวงหาคำตอบค่ะ

คือเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากนะครับ
แล้วชาวบ้านนะครับในพื้นที่ริมฝั่งโขงเนี่ย
เชื่อกันว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึง
พญานาคในลำน้ำโขงจึงออกมายินดี
คนก็มองเห็นได้ในรูปของดวงไฟที่โผล่ขึ้นกลางน้ำนะฮะ
เราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ที่
อยู่ในพื้นที่กันมานานอย่างคุณยายท่านนี้นะครับ
คุณยายดวงจันทร์ณอุบลปัจจุบันอายุแปดสิบแปดปีแล้ว
คุณยายบอกว่าทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ย
ซึ่งตรงกับวันออกพรรษานะ
คุณยายจะเห็นลูกไฟขึ้นจากแม่น้ำโขงที่อำเภอโพนพิสัย
เห็นมานานแล้วเห็นมาทุกปี
โดยเห็นลูกไฟหลากหลายสีทั้งแดงก็มีส้มก็มีขาวก็มีชมพูก็มี
ตามตำนานความเชื่อของชาวบ้าน
คุณยายบอกว่าลูกไฟเหล่านี้คือพญานาคนั่นแหละ

ตามสัญญาที่ให้ไว้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่บอกว่าในวันออกพรรษาพญานาคจะจุดดอกไม้ไฟขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
แล้วพญานาคก็จะอยู่ตามวัดวาอารามต่างในคุ้งน้ำ
คุณยายดวงจันทร์บอกว่าตามความเชื่อนั้นพญานาคสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ

กระทั่งพญานาคได้ไปหลงรักภรรยาของพญาครุฑ
เมื่อพญาครุฑรู้ไม่พอใจ
ก็เลยเอาไข่ไก่ป่าที่มีพิษไปให้พญานาคกิน
พญานาคก็หลงเชื่อกินเข้าไป
แล้วก็เกิดปวดท้องแต่ว่าไม่ตาย
พญานาคก็หนีลงไปอยู่ในน้ำ

คุณยายเคยฝันเห็นพญานาคเป็นสีเขียว

ส่วนดวงไฟที่ขึ้นจากแม่น้ำโขง

ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนาของแต่ละคนด้วย

ดวงไฟขึ้นทุกปีในช่วงออกพรรษา
และดวงไฟพญานาคนั้น
ไม่มีเสียงดังเวลาที่พุ่งขึ้นมา
มาบวชน้ำพุทธเจ้าเนี่ย อันพระพุทธเจ้าว่าเออพากันทองนาคเด้อ ทางทองนาคสกอนจึงคอย
นั่นฉันว่าคนว่าสิอยู่พักนอนหลับ
กมานี่ เพิ่นมาส่องหมดเลยวะ

หนึ่งเขาสิขอ จุดบังจุดบังไฟดอกไม้นะถวายเมื่อออกพรรษา
เพิ่นว่าน่ะ พอสองมาขอให้อยู่น้ำบัดน้ำบา
ขอสามานก่อนสิได้ บวชพระเจ้านี่ให้ห้องนางสกุลให้ห้องซื้อเราสกุลนี่
บอมสนุกเลยยากันลงน้ำจะพูด
หน้าลบหลังเขาลบบ่ได้เพราะว่าเขาถือสัจจะ ลั่นแล้วก็คือเลี้ยวเว้าแล้วคือเลี้ยวสินะบ่แม่นคือเฮาเด้
ก็คือยายก็บอกว่าคนที่เห็นก็คือมีบุญคนไม่เห็นก็คือไม่มีบุญ
แต่คือจริงยังไงแล้วยังไงพญานาคเขาต้องขึ้นมาอยู่แล้วถูกไหม
ว่าเขาให้สัจจะกับพระพุทธเจ้าไว้ถูกไหมเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าใคร
จะเห็นหรือไม่เห็น จ้าจ้า คุณตินักข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณตาเกรียงไกรสิทธิพิสัยนะคะอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
เกิดแล้วก็เติบโตที่อำเภอโพนพิสัยบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยค่ะ
ตรงชุมชนวัดศรีเกิด ก็เล่าให้ฟังว่าช่วยพ่อขับเรือหาปลามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
แล้วก็เห็นดวงไฟขึ้นมาจากแม่น้ำโขงตั้งแต่ตอนตัวเองอายุ สิบสอง
ลักษณะที่เห็นไฟเป็นสีแดงบ้าง สีชมพูบ้าง ขนาดเท่ากับกำปั้นนะคะ
แล้วก็จะขึ้นมาทุกคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่ตรงกับวันออกพรรษา
สมัยก่อนชาวบ้านจะเรียกกันว่าดวงไฟนะคะแล้วก็จะขึ้นมาจำนวนมาก
จนสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็เลยเรียกดวงไฟนี้ว่าบั้งไฟพญานาคแต่ก่อนเรียกว่าดวงไฟเฉย
ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วมีดวงไฟขึ้นมาจากน้ำบริเวณที่คุณตาเกรียงไกรอยู่ ห้าถึงหก ดวง
ขนาดไม่ใหญ่เท่ากำปั้นคือไม่มากเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมาค่ะ
เท่าคนแก่เขาบอกถึงสาเหตุนะที่แต่ละปีมีดวงไฟขึ้นมามากหรือน้อย
ขึ้นอยู่กับว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงค่ะถ้ามีปริมาณน้ำเยอะดวงไฟจะขึ้นมาเยอะ
ถ้าน้ำน้อยดวงไฟก็จะน้อย ปีนี้น้ำในแม่น้ำโขงมีเยอะนะคะ
ก็หวังว่าพรุ่งนี้ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ดวงไฟจะพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขงเยอะเหมือนที่คุณตาเกรงไกรเคยเห็นสมัยเด็กๆค่ะ
เป็นลูกไฟผุดขึ้นมาเป็นทุกปีเนอะ สิบห้าคำจะมีมีปีหนึ่งปีหนึ่งมีครั้ง
เดียว วันวันวันสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดตั้งแต่อายุ สิบสิบกว่าปี แต่ก่อนไม่แพ้ แพ้อ้วนแพ้ตึกลงน้ำลอยน้ำของเนี่ย ครับ เรานั่งดูตามตามตามแพแต่ก่อน
ไม่เกี่ยวกับน้ำมันปีอะไร

มีน้ำน้อยก็น้อยลง

อาจจะขึ้นเยอะอยู่